สัปดาห์นี้ผ่านลัดเลาะค้นหาต้นแบบชุมชนในวิถีพลังงานทดแทน ใช้พลังงานอย่างไรให้มีคุณค่า และคำตอบของชุมชนอยู่ดีมีความสุข ชุมชนประชารัฐสีชมพู ไทยรัฐทีวีที่นี่ห้ามพลาดค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป